เปิดเทอมแล้วคุณผู้ชมค่ะพกอะไรไปโรงเรียนดี
เป่านักเรียนหนังสือเรียน

นี่ด้านหลังปหกพกระเบิดปิงปองคุณผู้ชมค่ะ
แล้วพกไปแล้วเป็นไงมันก็ระเบิดเปรี้ยงป้างขึ้นมา
เจ็บสาหัสค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ นี่คือ น้องที่ เป็น คนเจ็บโอ้โ ฮ อุ๊ย คุณ
แล้วคือเป็นคนที่พกระเบิดมาโรงเรียนเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน
พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
สพบ้านแพงพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลบ้านแพง
เข้าช่วยเหลือนักเรียนชายป หก นะคะในจังหวัดนครพนมป หก เท่านั้นเองคุณผู้ชม
ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดโดนกันสองคนนะ
นอนรอขอความช่วยเหลืออยู่หน้าโรงเรียนเลย
คนนึงร้องโอดคนนึงร้องโอย
คนแรกเนี่ยเด็กชายบอมแล้วกันเป็นนามสมมุตินะ
น้องอายุสิบสองปีเท่านั้นคุณผู้ชม
แรงระเบิดทำให้เกิดแผลฉีกขาดบริเวณต้นขาซ้าย
ตามภาพน้องเลยอยู่ตรงหน้าขา
ส่วนอีกคนนึงเพื่อนกันเบิ้ลค่ะเบิ้ล
น้องเบิ้ลนามสมมุติอายุสิบสองปีเหมือนกัน
เป็นแผลชะกันบริเวณหลังเท้าขวา

คุณฟังแบบนี้คุณพอจะนึกออกใช่ไหมว่า

เด็กชายบอมนี่นะเขาพกระเบิดปิงปองใส่
ไปในกระเป๋ากางเกงนักเรียนข้างซ้าย

แล้วเด็กผู้ชายเขาก็หยอกล้อเล่นกัน
เขาย้ำนะบอกว่าเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ

เบิ้ลเนี่ยไม่รู้ก็เตะกันไปที่กระเป๋า

เนี่ยเตะบอมเข้าไปเตะปุ๊บระเบิดปั๊บค่ะ
ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บเด้งกันไป

ทางด้านนายลิขิตพิมพ์คำผอโรงเรียนนะคะ
โรงเรียนอนุบาลบ้านแพงเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เด็กทั้งสองเขาย้ำนะว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกัน
หอกล้อกันเล่นอยู่หน้าโรงเรียนปกติเลย

จังหวะหนึ่งนี่นะที่เด็กชายบึ้นนะคะอายุสิบสองปีคนนี้
ยกเท้าไปเตะที่กางเกงของเด็กชายบอม
บอมเนี่ยมีระเบิดเบิ้ลเนี่ยไปเตะนะคุณผู้ชมฟังดี
เตะไปปุ๊บแล้วก็มันก็ระเบิดตู้มขึ้นมา
เขาบอกว่าไอ้ระเบิดปิงปองนี้นะที่มันรุนแรงขนาดนี้เพราะว่าอะไร
ทางร้านเขามีการดัดแปลงความรุนแรงให้มากขึ้น
แรงกระแทกทำให้มันระเบิดขึ้นได้แบบว่ารุนแรงเลยทีเดียวบาดเจ็บทั้งสองคนค่ะส่วนการดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจรอสอบสวนหาที่มาอย่างละเอียดเลยแล้วก็สอบผู้ปกครองด้วยหลายคนถามไง
เอามาจากไหนระเบิดปิงปองเด็กอายุแค่นี้เอง
หามาจากไหนนะฮะก็ต้องถามที่บ้านด้วย
ว่าเอามาจากที่บ้านหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ
ต่อมาค่ะทางด้านพันธ์ตำรวจเอกบุญเทียนพุทธศรีเสน
ท่านเป็นผู้อำกับสพบ้านแพงนี้นะคะ

เด็กนี่นะไปซื้อระเบิดปิงปองจากร้านค้าแห่งหนึ่ง
ลาดสดขายระเบิดปิงปอง คือเขาขายพวกเนี่ยพลุไฟอะไรต่างๆไงเทศกาลลอยกระทงกำลังมา
แต่ว่าทางร้านไม่ได้ขายแค่พลุแค่ไฟอย่างเดียว
มีแฝงขายระเบิดมาด้วยค่ะคุณผู้ชมนะฮะ
ตำรวจเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มเจ้าของร้านค่ะ
แน่นอนโดนยึดของกลางเป็นประทัดจีนสี่ร้อยแปดสิบสี่ตับ
ประทัดลูกบอลอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันคุณผู้ชม
ถุงถุงละเป็นร้อยลูกรวมแล้วนะ หนึ่งพันแปดร้อย ลูก
คุณคิดดูว่าถ้าขายออกไปหมดเนี่ย

หรือว่าวัยรุ่นอะไรต่างมันจะเกิดเหตุอะไรบ้าง
อกจากนั้นก็ยึดพลุไฟกระบอกใหญ่อีก
อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
รวมแล้วเนี่ยโอ้โหอีกสองร้อยเจ็ดสิบหกกระบอกนะคะ
ก็เบื้องต้นแจ้งข้อหาจำหน่ายดอกไม้เพลิง

เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วเทศกาลลอยกระทง
หลายคนอาจจะไปหาซื้อมาเล่นกัน
คุณพ่อคุณแม่ดูดีนะอันนี้ไม่ใช่ของเล่น
สังเกตดีด้วยว่าลูกพกอะไรไปโรงเรียน

ไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุทะเลาะวิวาสกันได้ ไฟ
ไฟเย็นว่าไปอย่างเล่นแบบให้มันสวยงาม

ไม่ได้อันตราย น่ากลัวจริงนะคะ